ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงรายฮะ
มีกู้ภัยเนี่ยเขาตั้งจุดอยู่นะครับแล้วมีคนที่อยู่แถวนั้นเป็นร้านคาแคร์
ค่ะเขาก็อัดคลิปแล้วก็ไปโพสต์ลงในกลุ่มที่จังหวัดเชียงราย
บอกโอ้โหตั้งจุดแบบนี้เนี่ยตั้งจุดแต่ว่าส่งเสียงดงส่งเสียงดังสังสงสังสรรค์อย่างนี้ไม่ไหว
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขารำคาญสุดท้ายถูกเข้ามาทำร้ายถึงร้านคาแคร์

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ฮะ คนเจ็บจะมีอยู่สองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
ในคลิปเนี่ยที่นั่งในร้านเนี่ยมีสามนะฮะกลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามาหลายคน
เข้ามาหลายคนนะครับมีผู้ชายที่มีผ้าสีแดงคลุมศีรษะเนี่ย
เป็นคนเข้าไปชกเขา จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงเออะ
วุ่นวาย พร้อมพร้อมกับมีคนพยายามช่วยกันห้าม ตรงจุดนี้คือร้าน
ราชรสคาแคร์นะครับอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ
คนเจ็บสองคนคือนายกิติพันธ์สุนันตะอายุสามสิบหกเป็นหุ้นส่วนของร้าน
คาแคร์ บอกว่าโอ้โหผมถูกทำร้ายเนี่ยหูอื้อเลย โหนกแก้มก็บวม
เจ็บที่ไทยทอยกับหน้าผากมาก อีกคนหนึ่งที่เจ็บนะครับนายสุ
โชคภูมิตันอายุสามสิบหกนี่คือเจ้าของร้านนะฮะเจ้าของร้าน
คาแคร์หลังหูซ้ายนี่ฉีกนะฮะต้องไปเย็บสองเข็มนะครับ
เดี๋ยวฟังนะครับคนเจ็บทั้งสองคนนะครับว่าเกิดอะไร

มันมีเสียงเพลงดังผมก็เลยออกไปดูว่าเขามีงาน
อะไรกันหรือเปล่าไปดูก็เลยเห็น
ของกลุ่มคนนะครับเข้าใจตอนหลังว่าเป็นของพวกกลุ่ม กู้ภัยสยามรวมใจ
เขาเขามีงานพระป่ากันนี้ก็คือว่าทราบตอนหลังครับ
ตอนแรกไม่ทราบว่ามีเหตุการณ์อะไร
ผมก็เลยไปถ่ายคลิปลงเราอยู่ในกลุ่มสมาชิกของกลุ่มข่าว
ข่าวเชียงรายเวอร์ชันสองนะครับก็เลยโพสต์ไปในกลุ่ม
เหมือนกับว่าเราจะขอความเห็นใจอย่างเงี้ยครับว่าประมาณว่ามันถึงเวลาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอว่าเบาเสียงหน่อยได้ไหมก็จะไม่ได้ก้าวร่วงถึงขององค์กรอะไรเขา
ก็คือบอกว่าดีแล้วครับที่มาทำเหมือนกับว่าเขามาประจำการตรงนี้
เพื่อบริการประชาชนแต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้คือน่าจะเบาเสียงลงหน่อย
เพราะว่าบางทีประชาชนในพื้นที่ต้องการพักผ่อน
ยังคุยกันไม่ถึงห้านาทีนะครับทางทางมูลนิธิสยาม
เขาก็เข้ามานะครับเข้ามาผมก็เขาถามเข้ามาถามว่า เหตุการณ์เป็นยังไงเราผมก็ลุกขึ้นยืนตามคลิปเลยครับ ผมลุกขึ้นยืนก่อนแล้วก็แสดงตนกันนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ยังไม่ได้พูดอะไรครับ ก็อย่างที่เห็นตามคลิปเลยครับผม ก็เขาเขาสอบถามว่าใครเป็นผู้โพสต์ ครับ อืม พี่พี่บอกเขาว่าไงตอนที่เขาเข้ามา
ส่วนนายกิติพันธ์นี่เขาเป็นคนโพสต์นะครับ

คือเขาเห็นว่ามีกู้ภัยมูลนิธิเนี่ยเขากำลังสังสรรค์กันอยู่
ทีแรกเขาก็คิดว่ามา ตั้ง จุดตรวจแล้ว สังสรรค์ถึง ห้าทุ่มใช่ครับ
ความจริงก็สังสรรค์กันอยู่ไม่ได้เป็นจุดตรวจอะไรนะครับ
ก็เลยโพสต์ไปอัดคลิปแล้วโพสต์
บอกว่าขณะนี้นี่บาดแผลที่เจ็บนะฮะ

ตอนที่โพสต์เนี่ยโพสต์บอกว่า
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีนี่ฮะ

บอกว่าขอบคุณมูลนิธิสยามรวมใจจุดเชียงแสนด้วยนะครับ
ที่พร้อมบริการประชาชนแต่จะดีกว่านี้
ถ้าเบาเสียงลงหน่อยนะครับ
บางทีประชาชนในพื้นที่ก็ต้องการพักผ่อน
เสียงอาจจะดังรบกวนไปหรือเปล่า
ฝากหน่วยงานของสยามรวมใจในจังหวัดเชียงราย

นี่ฮะคลิปเนี่ยโพสต์เอาไว้สามสิบวินาที

เนี่ยคลิปสามสิบวิอ่า

เขาอยู่ร้านคาแคร์แล้วเขาเป็นแอดมินเพจ
ของเพจกลุ่มข่าวเจ้าเจียงไฮนิวส์วีสองด้วย

ทีแรกเขาเข้าใจว่ามาตั้งจุดบริการประชาชน
แล้วทำไมเปิดเพลงอย่างนี้สังสรรค์อย่างนี้

แล้วก็เป็นภาพในร้านคาแคร์ที่เป็นวงจรปิด

เพราะว่าทางกลุ่มที่เขาถูกอ้างอิงถึงเขาก็แบบไม่พอใจ
ว่าคุณไปโพสต์อย่างนี้ได้ยังไงนะครับ

เพราะว่าเราได้ไปถาม อาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน
จุดอำเภอเชียงแสนที่อยู่ในเหตุการณ์ในคืนวันนั้นนะครับ
นายอุดมศักดิ์สมสวัสดิ์นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่พอกินเลี้ยงตกดึก

ครับ แต่พอกินเลี้ยงตกดึกมา
มีเห็นข่าวที่เขาโพสต์ในกลุ่มครับ

แต่ว่าถามว่าพี่โพสต์ทำไม
ครับ ทำไมไม่ไปบอกพวกผมก่อน ครับ
แต่พี่เขาบอกว่าไม่กล้าไปบอกว่าโดนเขาต่อย
ผมว่าไม่ใช่ครับพี่ผมก็เป็นผู้ใหญ่พอ

พอไปถึงน้องเขาก็ท่านก็เลือดร้อนหน่อยนะครับ
แต่พวกน้องเขาก็เป็นคนมาช่วยงานนะครับ
ก็เลยมีเรื่องกันไปก็ห้ามกันไป

เมื่อคืนก็ขอโทษพี่เขาละ

แต่ถ้าเสียงดงเสียงดังทำไมไม่มาบอกกันก่อนอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วมีน้องคนหนึ่งที่ไปเนี่ยมันเลือดร้อน
ซึ่งเขายืนยันว่าคนที่ไปทำร้ายร่างกายเขาเจ็บ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน

ยืนยันว่ากู้ภัยที่มาสังสรรค์คืนวันเกิดเหตุเนี่ย

คือนายธนากรกาแก้วอายุ
ไม่ได้เป็นกู้ภัยไม่ได้เป็นมูลนิธินะครับ
เป็นคนเอาอาหารมาร่วมสังสรรค์

เขากะว่าจะไปถามจะไปถามดี
จะไปเคลียร์ดีคนนี้ไปถึงไปใส่เลย

เมาด้วยครับต่างคนเขาก็นั่งกินเบียร์ผมก็กินเบียร์ไปค่ะ

คือผมเมาครับแล้วก็ถามว่า
ใครเป็นคนโพสต์นะครับแล้วก็

เขาเลยถามว่าแล้วก็เขาแบบพูดแบบ
เขาก็เมาด้วยครับต่างคนเขาก็นั่งกินเบียร์

คุยกับภาษาคนเมาครับแล้วอารมณ์ร้อนครับ

ไม่อยากให้ไม่อยากให้หน่วยงาน
หรือว่าอะไรเสียหายครับ

จริงครับต้องขอโทษผ่านสื่อด้วยนะครับ

แล้วก็เรื่องของการบุกรุกนะฮะ เนี่ย ค่ะ

นะคะ และแต่ละข่าวที่เราเล่าไปนะคะ
ต้องบอกเลยว่าสติสำคัญมาก
ต้องควบคุมสติและอารมณ์ของตัวเองให้ได้จริง